ต้องเข้าไปดูกันหน่อยแหละเพราะว่าชาวบ้านเขาฮือฮามาก
ไปเห็นงูประหลาดลักษณะมีหง่อนคล้ายกับองค์พญานาค

สาวใหญ่คนนี้เธอกำลังนั่งพนมมืออยู่ขอโชคขอลาบจากงูซึ่งงูตัวนี้ลักษณะแปลกประหลาดมากคือขนาดงูก็คือเท่ากับงูทั่วไปแหละ
ผิวเกร็ดสีดำแต่แปลกตรงไหนส่วนหัวค่ะหัวของงูโอ้ย
หัวของงูดูที่คุณชนะก็ได้มั้งไม่ใช่ไม่เหมือนกัน ไม่มีหัวผมไม่มีงู
แต่คุณสังเกตหัวงูนี้ลักษณะ
อกออกมาคนที่ดูคลิปเขาก็เชื่อกันว่า
งูตัวนี้เป็นลูกหลานพญานาคหรือเปล่า
แปลงกายมาให้โชคกับคนที่พบเห็นหรือเปล่า
บางคนก็บอกว่ามีความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับองค์พญานาค
ก็คอมเมนต์ขอโชคขอลาบกันใหญ่เลย
สาธุสาธุสาธุ

คำถามคือมันใช่งูจริงหรือเปล่า
นิ่งเลยอะ คือหลายคนเขาก็สังเกตว่า
ถ้าเป็นของจริงงูต้องขยับบ้างอะไรบ้างไหม
แต่งูในคลิปอะ ทำไมนิ่งอะไม่ขยับเลยอะ
เป็นรูปปั้นป่ะงูปลอมป่ะ

อาจจะต้องรอให้เจ้าของติ๊กต๊อกคนที่เผยแพร่คลิปนี้

แต่บางคนเขาก็บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกที่มีชื่อว่า
หก สาม สาม แปด แปด เสียงสูงด้วยเออ